เที่ยวบินที่คุณน้ำแข็งและคุณทัชธรจะ

ดีเลครั้งที่หนึ่ง สิบห้า นาที ก็พอได้

ไม่ใช่แล้ว อีกนิดนึง ตึงดึง

ครับคุณผู้ชมครับ รีวิวเกาหลีที่ยังไม่ถึงเกาหลี

สุดท้ายแล้วคือยกเลิกไฟล์บินไปเลยจ้า

แล้วจะมีเครื่องบินมาอีกทีนึงก็คือ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะเขาก็ทยอยให้ผู้โดยสารไปแคนเซิลตมนะคะ
แล้วก็ไปรับกระเป๋าคืนนะคะ โดยที่เขาจะมีโรงแรมให้พักนะคะ
ซึ่งยังไงยังไงก็ไม่สามารถบินได้นะคะคืนนี้ รีวิว
จากดีเลไม่ใช่ดีเลแล้วเป็นยกเลิกเที่ยวบิน
แล้วคุณจะไปคุณจะไปไหมคุณจะคุณจะไปต่อไหมคุณทัชธรถ้าไปเที่ยงพรุ่งนี้

พยาบาลในคลิปครับก็เอามาโพสต์ไว้
จะไปเกาหลีใต้กับเพื่อนจองตัวเครื่องบินของสายการบินเกาหลี

ถ้าคุณจะไปอีกทีไปเที่ยงพรุ่งนี้
คุณผู้ชมครับเธอบอกเซ็งน้ำแข็งเป็นอย่างนี้เซ็งไหม

เฉพาะชั่วโมงเดียวก็เซ็งจะตายอยู่แล้ว
นี่แหละครับคือเสียเวลาไปวันหนึ่ง
ไหนจะค่าจองที่พักไหนจะการวางแผนเดินทางท่องเที่ยว
แต่เธอบอกว่าก็ ไม่ติดใจ
ทำไมไม่ติดใจอะ คือสายการบิน เขารับ ผิดชอบ นะ ซึ่งยังไงยังไงก็ไม่สามารถบินได้นะคะ
ชดเชยดูแลเต็มที่จัดหาโรงแรมมีอาหารให้มีรถบัตรรับส่งนะครับ
แล้วก็มีค่าชดเชยด้วยให้เท่าไหร่นะคนละ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย
บาทนะครับมีคูปองอาหารในท่ากาศยานให้ให้รับประทานด้วย
แล้วมาบอกกันทำไมอะคือ

คุณผู้ชมเคยเครื่องบินดีเลมากที่สุดนานเท่าไหร่ครับ
แต่มันจะมีเรื่องสภาพอากาศเรื่องสภาพเครื่อง
ก็ดีแล้วล่ะถ้าเขาบอกว่าเออเครื่องมันไม่สมบูรณ์มันมีปัญหา
แล้วมันจะต้องซ่อมก่อน ก็ให้เขาซ่อมเถอะ ให้เขาซ่อมเถอะ ใช่ เออ